คุณผู้ชมครับหนึ่งในการแข่งขันกีฬาที่จัดขึ้นในเดือนธันวาคมของทุกปี
เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
นั่นก็คือเรือใบชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพพริกาต้านะครับ
ซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันนั้นก็มีการเปิดเผยว่าปีนี้จะปรับเปลี่ยนบางอย่างให้เหมาะสม
ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงสิบ ธันวาคมนี้
จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานบางอย่างให้เหมาะสม
ภายหลังการเสด็จสวรรคตของในหลวงราชการที่ เก้า
นายสันติบอกว่าการแข่งขันปีนี้จะงดจัดงานรื่นเริงทุกชนิด
เช่นการจัดปาร์ตี้หลังจบการแข่งขันในแต่ละวัน
ส่วนในพิธีเปิดการแข่งขัน
จะมีช่วงหนึ่งของพิธีการที่จะให้นักกีฬาเรือใบชาวต่างชาติ
ยืนสงบนิ่งเพื่อแสดงความอาลัยในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ ในระหว่างพิธีเปิดการแข่งขันเนี่ย เราจะมีพิธี ยืนสงบนิ่งไว้อาลัยนะครับ แด่องค์อุปถัมภ์ของเรา อันนี้เป็นพิธีสากลที่ชาวต่างชาติที่เข้า
ร่วมคงคงเข้าใจนะครับก็ทำอย่างนี้กันทั่วโลกนะครับก็มีนักกีฬาเป็นพันคนมาจาก สี่สิบ กว่าประเทศ ที่เข้ามาร่วมกับเราในปีนี้นะครับ
แต่จะงดเรื่องงานรื่นเริงนะครับงดการแสดงทั้งหมด
คงจะมีได้มากที่สุดก็เป็นเพลงพระราชนิพล